มาดูอุบัติเหตุที่น่าสยดสยองอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งกลับจากนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ

มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นที่มืดไปชนกับรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลหลายเมตร
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่กระเด็นเข้ามาจนทะลุกระจก
แล้วก็มาอยู่บนคอนโซลหน้ารถเก๋งของคนที่ขับไปชน
ก็คือศีรษะของคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับตำรวจสพนิคมพัฒนา
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
เดินทางไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถเก๋งบนถนนสายนิคมพัฒนาปลวกแดง
ปากทางสาย สิบห้า ไป หนึ่งร้อย เมตร พื้นที่จังหวัดระยองนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีม่วง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพเก่าพังยับเยิน
โดยผู้ขับขี่ร่างนะครับคือร่างตั้งแต่ศีรษะ
ไปจนจะหลดปลายเท้าติดคารถจักรยานยนต์
สภาพฟุบคร่อมรถ เลือดพุ่งออกมาจากคอนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปเห็นก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้น
ไม่พบศีรษะของศพนี้ ซึ่งต่อมาไปตรวจสอบ
พบศีรษะขาดหลุดจากตัว แล้วไปพบอยู่ในรถเก๋ง
มัสด้าสองสีแดงทะเบียนเจ็ดกกกหกแปดหกสองของคู่กรณี
อยู่ห่างจากด้านท้ายรถจักรยานยนต์เล็กน้อย
สภาพหน้ากระโปรงรถพังยับเยินกระจกหน้าแตกเป็นรูใหญ่
และสิ่งที่พบและน่าตกใจก็คือศีรษะของคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ติดคาอยู่กับคอนโซลหน้ารถเก๋งตรงพวงมาลัยเลยล่ะฮะ
นายนัทพิพัฒน์วัชระเดชาพัฒน์อายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งทำงานโรงงานหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ
เป็นผู้ขับรถเก๋งแล้วก็เป็นผู้ชนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและอยู่ในอาการช็อกตกใจ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้านพัก
ที่อำเภอปลวกแดงขับมาถึงที่เกิดเหตุนั้นถนนมืด
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาจากปลวกแดง
เพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าสายสิบห้าแล้วก็มาตัดหน้ารถเก่งของเขา
จึงถูกชนเข้าอย่างแรงลากไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
และที่สำคัญนะคุณหัวของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กระเด็นกระแทกทะลุกระจกหน้ารถแตก
แล้วก็ทิ่มเข้ามาอยู่ที่คอนโซลหน้ารถ
ตัวเขาเองนะตอนนั้นตกใจมากเห็นศีรษะแล้วที่มาติดอยู่ที่คอนโซล
แต่ก็ต้องพยายามฝืนใจขับรถที่เสียหลักไปจอดอยู่ข้างทาง
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจุดนิคมพัฒนาบอกว่า
ตอนไปเจอศพไม่เห็นศีรษะผู้ตายช่วยกันค้นหาบริเวณที่เกิดเหตุ
จนไปพบว่าเสียบคาหน้ารถเก๋งคู่กรณีนะครับ หัวค่าอยู่จุดนี้นะครับ หัวติดตรงไหน ติดเข้าไปจุดนี้เลยครับ โอ้ เพราะว่าตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุนั้นอะยังยังไม่มีใครทราบ
ว่าผู้เสียชีวิตหัวขาด คือรายละเอียดเบื้องต้นก็คือไปถึงเห็นแต่ผู้เสียชีวิตนอนคล่อมมอไซค์อยู่ ก็เลยดึงดึงเสื้อดูเนาะดึงเสื้อดูปุ๊บอ้าวไม่มีหัว ทีนี้ก็เลยพากันเดินหาหัว
ส่วนคนขับรถเก๋งก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
ยืนตกอกตกใจอยู่ในที่เกิดเหตุให้การกับตำรวจนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวคนขับรถเก๋งคือนายณัฐพิพัฒน์
ไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตทราบเพียงว่ามีอาชีพเก็บขยะขาย

รวมถึงไม่พบหลักฐานว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ
เตรียมประสานผู้นำชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง

แต่ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งส่วนของที่เป็นตัวแล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยนะครับ
ก็นำศพไปไว้ที่วัดดอกกราย
เพื่อที่จะสืบหาญาติดำเนินการทางศาสนาต่อไปนะครับ